คุณผู้ชมครับเรื่องต่อไปนี้เป็นเรื่องของศาสตร์นะ
เขามีคนไปดูโงเห้งห้าคนบนเรือ
โงเห้งตอนนี้คุณหน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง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
ที่ปรึกษากรรมการสมาคมโหรศาสตร์นานาชาติดูโงเห้ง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
โรเบิร์ตก่อนไหม โรเบิร์ตก่อน
เป็นคนหน้าผากอิ่มกว้างเป็นคนมีทรัพย์ใจกว้าง เปิดเผย
เปิดเผยจริงเปล่าไม่รู้นะเออสมกับที่เป็นเศรษฐีคิ้วสามเหลี่ยม
แสดงว่าเป็นคนช่างคิดส่วนตาเนี่ยค่อนข้างดุสะท้อนว่าเป็นคนแน่วแน่
เข้มงวดเจ้าระเบียบปล่ะปอปอปอเนี่ยโงเห้งดีมากกว่าเสียนี่หมอบอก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
จากลักษณะนะฮะปีนี้เนี่ยนะครับอยู่ในช่วงโลกาวินาศต้องมาผัวพันกับ
เรื่องเครียดเสียใจไม่สบายใจหรือมีผู้ใหญ่ทำให้หนักใจจ๊อปบ้าง
จ๊อปนี่ลักษณะคิ้วนะฮะเป็นโหนกหูต่ำกว่าคิ้วคนคนนี้จะต้อง
ดิ้นรนต่อสู้นะฮะสู้ชีวิตว่างั้นเถอะถึงจะประสบความสำเร็จนะครับ
ส่วนผู้หญิงอีกสองคนบนเรือเนี่ยหมอเข้าใจผิดเลยผู้หญิงคนเดียวเออนะฮะ
กระติกอะกระติกกระติกดวงตาไม่นิ่งจุดนี้เนี่ยอาจทำให้เกิดปัญหาดีหรือร้าย
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าหากผ่านเรื่องนี้ไปแล้วจะดีขึ้น สุดท้ายแซนแซนนะฮะ
นายวิสาพัฒน์นะนะฮะเป็นคนโหนกแก้มสูงแสดงว่าเป็นคนอารมณ์ร้อนดวงตามีสองอารมณ์นะครับ
วิเคราะห์ตามสีหน้านะครับแล้วก็เรื่องของดวงชะตาราศีตามตำราเท่านั้นครับ
ก็เอามาเคียงข่าวให้คุณผู้ชมได้ได้ปรับอารมณ์บ้าง นะฮะอืม